มาอัปเดตนะคะอาการป่วยหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทของพี่ตูนบอดี้แลมกันค่ะ
ต้องบอกว่ากำลังใจนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำคัญที่สุดนะคะ
เพราะว่าวันนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวในไอจีของพี่ตูนนะคะ

คุณตูนบอดี้แลมนะคะก็ลงรูปท้องฟ้ายามเช้าของวันนี้ค่ะ
วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ค่ะ
ลงตอนหกโมงเช้าสี่สิบนาทีนะคะ
จากหน้าต่างที่แกนอนรักษาตัวอยู่นี่แหละค่ะ
โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายจริงค่ะ
สั้นเท่านี้แต่กำลังใจเพียบเลยค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะภรรยาสุดสวยค่ะคุณก้อยรัชวินแล้วก็เพื่อนเนี่ยค่ะ
ได้ลงภาพนะคะที่เธอไปทำบุญที่วัดเทวราชกุญชรค่ะ
โดยเขียนข้อความว่าอยู่โรงพยาบาลครบหนึ่งอาทิตย์พอดี

ขอพรเทพทันใจให้คุณสามีหายป่วยทันใจ

ซึ่งก็มีภาพเธอกำลังปล่อยปลาจำนวนหลายถุงนะคะ

ที่บอกว่าจะช่วยปลดปล่อยความทุกข์โศกโรคภัยเนี่ย
ลงไปตามกับแม่น้ำไปพร้อมกับปลานี่แหละคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่ากำลังใจมีส่วนสำคัญจริงนะคะ
ได้ข้อมูลบอกว่านะคะตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ตูนได้รักษาตัวตามคำสั่งของคุณหมอทุกอย่างทุกประการเลยคุณผู้ชม
กายภาพบำบัดทุกวันนะคะจนตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะโดยมีภรรยานะคะคุณก้อยรัชวินไปเฝ้าไข้อยู่ไม่ยอมห่างค่ะ
หลังจากนี้นะคะอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะมารอฟังผลจากคุณหมอนะคะหากทุกอย่างดีขึ้นลงตัวแล้วนะคะ
พี่ตูนก็ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วปีหน้าก็จะได้กลับมาทำงานร้องเพลง
แล้วก็มาวิ่งนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่พี่ตูนรักนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงวันนี้นะคะ